โอ้โหนละครับ

พร้อมแล้วฮะพี่เขาอยู่ข้างในกรงเสือแบบนี้
อยากรู้ก็ต้องเข้ากรงเสือ

เจอเลยนี่คือพี่กบฮะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่อยู่ ครับ ครับผม

เอาจริง zookeeper ถ้าเป็นภาษาไทยนี่คือเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลสัตว์นะครับ
แล้วส่วนใหญ่เจ้าที่ที่ดูแลสัตว์อะพี่วันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง
ดูแลสุขภาพครับแล้วก็อาหารการกินอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปดูโรงที่เขา นอน
ใช่ เป็นโรง ว่าเขาเป็นอยู่ยังไงแล้วทำอะไร เสียงขู่อะน่ากลัวมากเขาเขาทำอะไรอยู่อะ เล่นครับเพิ่งอาบน้ำ
เขาเอาไว้เขาเรียกว่าเสือหลับนอนเนาะไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
เปลี่ยนทุกวันครับ ใช่ไม่มีเตียงนอนให้เขา อ๋อ

อะเอาปล่อยออกมาเลย
ตอนนี้เขากำลังปล่อยเสือออกมาแล้วครับ

นี่เขามีการให้รางวัลด้วยครับเป็นเนื้อ
เราจะใช้อาหารนะครับในการฝึกสอน

เราจะใช้อาหารเป็นสื่ออย่างเดียวในการฝึกสัตว์นะครับ

มันเขาจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหมครับ

โอเคใช่ไหม โอ้

นี่ครับหลังจากที่เราไปดูการฝึกเสือที่กรงนู้นแล้ว

อาบน้ำเสือจะง่ายเหมือนอาบน้ำน้องหมา

ล่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้เห็นเบื้องหลังของอาชีพ
Zookeeper หรือว่าสัตวบาลนะฮะว่าเขาทำอะไรอย่างไรบ้าง ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวชม
ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คของเรานะครับก็มี
มีผักหลากหลายนะครับมีหลากหลายเลย